แล้วที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่บอกว่าถ้าฟังแล้วจะช็อก
หรือว่าคุณ แม่มี ข้อมูลอะไรที่ตำรวจบอกคุณแม่คุณแม่ อะไร อะ
เรื่องจริงเป็นอย่างนี้แล้วคุณแม่แบบรู้แล้วแต่ยังไม่พูดป่
เออมันมีประเด็นนี้นะพี่เบิร์ต
คุณแม่พูดเมื่อวานบอกว่าปกับโรเบิร์ตรับปากบอกว่า
หลังจากที่ออกมาจากการบวชโยคีพรามแล้วนะ

ที่ให้การกับตำรวจไปคุณไม่ได้รับสารภาพใช่ไหม
แต่โยคีปอเพิ่งจะบอกกับนักข่าวเลยนี่บอกว่า

เมื่อคืนนี้ในรายการของพี่มดดำนะคะ
รายการแฉเนี่ยโทรไปสัมภาษณ์โยคีปอ
เขาบอกว่าไม่ใช่นะแม่
ผมไม่ได้บอกว่าผมจะรับสารภาพอะไรเพิ่มเติมนะ
หลังจากที่ศึกจากการเป็นโยคีเนี่ย
ก็นั่นหมายความว่าก่อนจะศึกเป็นโยคี
โยคีปอลยืนยันพูดความจริงไปหมดแล้ว

ผมงงมากกับสองโยคีมากเลยคุณผู้ชมฮะ
วันก่อนวันก่อนบอกว่า
ทำไมไม่ถามความจริงจากเขา
พอวันนี้บอกว่าเขาพูดความจริงไปหมดแล้ว
เออตกลง

แล้วอย่าลืมนะหลวงพี่อุเทนบอกอะไร
ให้ปิดวาจา แต่พูดไปแล้วพูดกับสื่อไปแล้วนะฮะ เออ เอาเอา
เอาไปที่คุณแม่ต่อดอมมีอะไร

มักจะมีความเห็นที่ต่างกับคนในสังคมเรา
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่เห็นตรงกันคือ
อยากจะให้คนบนเรือเนี่ยถูกจับเข้าเครื่องจับเท็จนะฮะ
อเนี่ยทำไมไม่ไม่เข้า เพียงแต่ว่า

คนที่ควรจะเข้าเครื่องจับเท็จคือทั้งห้าคนใช่ไหม

กระติกแซนและจ๊อปครับ

หลังจากรับเป็นลูกชายแม่แล้วแม่ก็ปล่อยฟรีเลยเหรอ เออเนี่ย ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณแม่พนิดาครับคุณแม่ของคุณตังโม บอกกับสื่อมวลชนผ่านมือถือของ
ทนายเดชาใช่ไหม คุณแม่เนี่ยบอกว่าตอนนี้เชื่อมั่นในการสืบสวนสอบสวนของ
ตำรวจมีแนวโน้มจะสรุปสำนวนคดีในเร็วนี้อยู่แล้วอาจจะสิ้นเดือนนี้นะครับ
แล้วคุณแม่อย่างที่บอกไปคือเดี๋ยวถ้าได้ฟังนะรับรองมีช็อกอะ
เพราะคดีคุณแตงโมไม่มีอะไรซับซ้อน ซึ่งแม่ได้รับรายงานการสืบสวนบางส่วนจาก
ตำรวจแล้วด้วยคุณแม่บอกว่าตอนนี้ยังติดต่อลูกปอกับลูกโรเบิร์ตไม่ได้
เพราะว่าบวชโยคีอยู่ ซึ่งปอเคยรับปากกับคุณแม่ไว้ว่า ครับ
หลังศึกออกมาเดี๋ยวจะพูดความจริงทั้งหมด นะอย่างที่บอกไป ก็คุณปอเนี่ย
หรือว่าโยคีปอลก็บอกไปแล้วว่ามันไม่มีความจริงไปมากกว่านี้แล้ว
พูดไปหมดแล้ว ตอนที่แม่บอกเมื่อวานบอกว่าหลังจากศึกออกมาจะสารภาพความจริงทั้งหมดใช้คำว่าสารภาพ นั่นแหละฮะคุณแม่พนิดาบอกรออยู่เลยรอทวงคำสารภาพจากปอและโรเบิร์ตอยู่เลย แล้วเงินสามสิบล้านล่ะเออนี่อยากรู้เหมือนกัน
เป็นไงบ้างคะ อ๋อเหรอ แม่บอกยังไม่ได้สักบาท ยังไม่ได้เลยไอ้สามสิบล้านอะ
อันนั้นพูดเล่น แล้วสื่อก็เอามาพูดกันแม่แค่พูดเล่น
แต่ตอนเข้ารายการพี่หนุ่มเนี่ยนะ เออแม่บอกมีการคุยกับคุณปอแล้ว โหนกระแสนะคะ
บอกให้แม่ลองไปคำนวณดูว่าเนี่ยถ้าคุณแตงโมมีชีวิตอยู่เล่นละครได้เท่าไหร่
เนี่ยแม่คิดเป็นออกมาเป็นตัวเลขสามสิบล้านเลยนะแต่แม่บอกแม่แค่พูดเล่น
ผมคิดเล่นบ้างได้ไหม เดี๋ยวจะมีการตัดแม่ตัดลูกกันเลยคอยดูเถอะ ว่า
กับใครพี่ต่อยเหรอ ไม่ไม่รู้กับใครก็ไม่รู้
หรือกับลูกที่เพิ่งรับมาเป็นลูกชายเออไม่รู้ แต่ขอนิดนึง
เรื่องของการเรียกค่าสินใหม่ทดแทนต่างในคดีแบบนี้นะคะเอาตามหลักกฎหมายเนี่ย
เขาไม่ได้ดูว่าคุณแตงโมทำงานได้ต่อเดือนเท่าไหร่
แล้วก็มาคำนวณนะคะเขาดูว่าคุณแตงโมเนี่ยคือให้คุณแม่เนี่ย
ต่อเดือนเท่าไหร่ตอนที่มีชีวิตอยู่ เช่นเดือนละหมื่นห้า ครับ อ่า
ก็คิดไป สามสิบ สามสิบ ปีใช่ไหม สามสิบคูณสิบสองเดือน ค่ะ ค่ะ
สามร้อยหกสิบเดือน เออแล้วก็คูณกับหมื่นห้าไป นั่นแหละ ใช่
ไม่ใช่ว่าค่าตัวของคุณแตงโมในแต่ละงานแล้วก็มาคูณนะไม่ใช่นะคะ
แต่คุณแม่บอกเรื่องสามสิบล้านมันยังมีอีกหลายขั้นตอน
เดี๋ยวต้องขึ้นศาลไปตกลงกันอีกไปฟังคุณแม่หน่อยครับ
แล้วในมือตำรวจเนี่ยก็มีหลักฐานที่เรายังไม่สามารถพูดได้ตอนนี้
แต่ท่านก็ได้เก็บหลักฐานไว้เต็มๆเลยเต็มๆมือเลย
คุณคอยดูวันแถลงข่าวแล้วกัน แล้วคุณจะช็อก
คุณแม่จำได้ว่าปอเนี่ยก่อนไปบวชเนี่ย เคยเคยลั่นวาจาไว้สองครั้ง
กับสื่อ ถ้าคุณจำได้นะ ปอบอกว่า ผมบวชเสร็จแล้ว
ผมจะสารภาพทั้งหมดเลยนี่แหละคำนี้แหละที่คุณแม่จำไว้เลย
แล้วจะดูด้วยว่าเขาจะสารภาพอะไร ค่ะ เดี๋ยว แม่แม่รอทวงแล้วนะ
คำสารภาพจากปอเนี่ย ถ้าตำรวจแถลงคุณจะช็อก
ช็อกแบบไหนมันช็อกได้หลายแบบช็อกแบบไม่มีอะไรผิดคาด
หรือช็อกแบบโอ้โหเซอร์ไพรส์มาก
เปลี่ยนรูปคดีไปเลย พลิกไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะ
คุณแม่ยังบอกว่าอยากให้ตำรวจเชิญคนบนเรือมาเข้าเครื่องจับเท็จ
โดยเฉพาะกระติกแซนแล้วก็จ๊อปเพราะว่าการสอบสวนที่ผ่านมา
คุณแม่เชื่อว่าสามคนนี้ยังไม่ยอมให้การถึงเหตุการณ์บนเรือ
ว่าจริงมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยสงสัยว่าสามคนนี้
น่าจะต้องปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไว้เอาแล้วปอกับโรเบิร์ตล่ะแม่ค่ะ
แม่บอก สองคนนั้นก็ถือว่าถูกดำเนินคดีไปแล้ว
ก็เน้นไปที่สามคนแล้วกันมาเข้าเครื่องจับเท็จนะฮะ
ส่วนทางด้านคดีล่ะพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรียืนยันครับวันนี้นะคุณผู้ชม
เก้าโมงเช้าจับตาดูโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
จะต้องเดินทางมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีครับ
เพราะว่าครบกำหนดตามที่มีการนัดหมายไว้แล้ว ค่ะ
แล้วสองคนนี้ต้องมาเซ็นเอกสารใบรายงานตัวด้วยตัวเอง
จะไปรายงานตัวที่สพอื่นไม่ได้นะครับจะไปมอบหมายให้ทนายหรือว่านายประกันมาเซ็นแทน
อันนี้ก็ไม่ได้ครับต้องมาด้วยตัวเองเท่านั้น ส่วนที่คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน
สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาแนะนำว่าให้เอาคนบนเรือทั้งห้าคน
เข้าเครื่องจับเท็จเนื่องจากว่าให้การไม่สอดคล้องกันและเหมือนเป็นการประวิงเวลานั้นค่ะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกจตุรนบอกว่าคดีนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเข้าเครื่องจับเท็จ
เพราะการสอบประคำเนี่ยพูดไม่ตรงกันสิ่งที่ขัดแย้งกันจะเป็นผลที่ตำรวจ
นำไปเป็นข้อมูลทางคดีครับ โดยเครื่องจับเท็จเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความเชื่อมั่นเท่านั้น
ไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะชี้คำรับสารภาพครับ อืม ตำรวจก็ยืนกรานอะ อืมอ๋อ
บอกยังไงเครื่องจับเท็จไม่จำเป็นหรอกตอนนี้ ก็เจ้าตัวพูดไม่ตรงกันอยู่แล้ว ค่ะ ครับ